คุณผู้ชมเชิญดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะก็บอกแล้วว่าอารมณ์โกรธ
อารมณ์โมโหเนี่ยอย่าใช้ฟุ่มเฟือยใช้ประหยัดกันหน่อย
เพื่อนชาวแรงงานเป็นแรงงานเมียนมาร์จากบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ
มาอยู่ที่สงขลามาเป็นแรงงานกะว่าจะมาหางานทำ
แต่สุดท้ายทะเลาะกันโกรธกันด้วยเรื่องอะไรไม่ทราบค่ะ
ฝ่ายที่เพื่อนโกรธเนี่ยก็เลยหนีไปอยู่ที่อื่นสามวัน
แต่เอาล่ะคิดว่าเพื่อนน่าจะหายโกรธแล้วกลับมานอนที่เดิม
สุดท้ายมันไม่ใช่ฮะเพื่อนยังไม่หายโกรธฮะ
นั่นนะคะมานอนอยู่ที่เตียงพับนั่นน่ะคุณเห็นไหม
เพื่อนค่ะเดินเข้ามาในห้องคว้ามีดจ้วงแทง
อาการบาดเจ็บสาหัสนะคะตอนนี้เพราะจุดที่ เพื่อนแทงเนี่ย
ก็คือมือมีดเนี่ยก็คือตรงเกือบโดนหัวใจ
หน้าอกด้านซ้ายนี่คุณผู้ชมตอนที่นักข่าวไปถึงเนี่ยนะคะ
คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเจอแต่ตำรวจค่ะ
เป็นตำรวจสพนาม่อมแล้วก็กู้ภัยนะคะ
ตำรวจกับกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ห้องพักนี่แหละค่ะเป็นห้องพักชั้นเดียว
บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับหก หมู่ สาม ตำบลพิจิตรอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา
คือแรงงานที่ถูกแทงเนี่ยถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ป
ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้ว
อายุสักประมาณสี่สิบปีค่ะอย่างที่บอกไป
โดนหน้าอกด้านซ้ายอาการก็เลยสาหัสนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ไม่ได้หนีไปไหนค่ะรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในจุดเกิดเหตุเลย
ก็เลยถามเขาว่าเอ๊ะไปแทงเขาทำไมอะ
เขาเล่าให้ฟังนะคะมือมีดนี่ไงคุณผู้ชม
มือมีดบอกว่าเห็นเพื่อนนอนอยู่ในบ้าน
ก็เลยเข้าไปจ้วงแทงหนึ่งครั้งค่ะ
สาเหตุเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชม
เขาพักอยู่ด้วยกันที่บ้านจุดเกิดเหตุ
พักอยู่ด้วยกันเขามีเรื่องทะเลาะบาดหมางใจกัน
คนเจ็บหลบหนีไปบอกว่าถ้าเกิดว่าทะเลาะกันมากนัก
เดี๋ยวก็หนีไปอยู่ที่อื่นกันก่อนละกัน
คนเจ็บหนีไปอยู่ที่อื่นสามวันค่ะ
คิดว่าเพื่อนจะอารมณ์ดีขึ้นอารมณ์โกรธลดน้อยลงเบาบางลง
แต่กลับมาปรากฏว่าขณะที่ตัวเองนอนอยู่
ก็เพื่อนเอามีดเอาเหล็กขุดชาร์ปค่ะ
มาแทงแทงเข้าที่หน้าอกอาการสาหัส
เบื้องต้นตำรวจก็นำตัวมือมีดเนี่ยคนร้ายไปไปที่สพนาม่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ